มามาดูเหตุวัยรุ่นกันหน่อยแม่พอพูดคำว่าวัยรุ่นน่ะ
มาตีกันนะ นะ วัยรุ่นคู่อริว่าเปิดมาด้วยเรื่องของวัยรุ่น ใช่ ค่ะ
มันจะมีเรื่องตีกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เปิดศึกทะเลาะวิวาดกันกลางถนน มีหนึ่งในนั้นน่ะถูกฟันเลยนะ
เขาบอกว่าหวิดจะขาดนะคะโอ้โหแขนขาหวิดขาดเลยนะ
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่อีกต่างหาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางถนนเลยค่ะ
เป็นถนนบายพาสตัดใหม่หน้าหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็ไปพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ชีพตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปเจอกับวัยรุ่นชายอายุประมาณสัก สิบห้าถึงสิบแปด ปี
เขามีบาดแผลถูกฟันที่ข้อมือด้านซ้ายโอ้โหมันยาวประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด เซน
อีก สามถึงสี่ เซนค่ะแล้วยังโดนฟันตรงบริเวณขาด้วยนะ
เป็นขาพับด้านขวาแล้วก็ขาท่อนล่างค่ะยาวประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ เซน
เจ้าหน้าที่ประถมพยาบาลแล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ
จุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยังไปพบกับมีดพระเปื้อนเลือดยาวประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วเลยนะ
ตกอยู่ข้างทางตรงนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
และมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งปลอกด้วยนะคะ
ระเบิดปิงปองหนึ่งลูกแล้วก็พบจักรยานยนต์ฮอนด้านะคะ
ล้มอยู่ข้างทางด้วยก็เป็นรถของผู้บาดเจ็บนี่แหละ
เจ้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานและเดี๋ยวจะเร่งตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ทีนี้ทีมข่าวค่ะก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับที่เกิดเหตุ
ตอนขณะเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยสักประมาณสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์นะคะก่อนจะมาหยุดรถอยู่ตรงริมถนน
ลักษณะเหมือนดักรอกลุ่มอาริ นี่นี่แล้วมีการเดินเข้าไปหา
จากนั้นก็ปาระเบิดปิงปองกันก่อนกลางถนน โอ้ ยเอาเอาเข้าไป โอ้โ ฮ ค่ะ
โอ้โหแล้วก็วิ่งไล่ฟันกันต่อนะเนี่ยหนึ่งในนั้นน่ะล้มลงแล้วก็ถูก
เนี่ยรุมฟันถูกเตะถูกกระทืบอ่านี่นี่นี่ตัวผู้บาดเจ็บค่ะ
แม่ค้าที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาบอกปกติเนี่ยมาขายเนื้อวัวค่ะ
ถึงหนึ่งทุ่มของทุกวันมักเห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์
ยกล้อขี่แข่งกันบนถนนสายนี้ อ่าถนนสายนี้มันเป็นถนนตัดใหม่นะ
ก็จะไม่ค่อยมีรถบางครั้งเธอเองก็บอกว่าเธอกลัวแล้วค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็กลัวกันหมดพอเห็นกลุ่มวัยรุ่นมาทีไรเนี่ย
ก็จะรีบเลยเก็บร้านนี่ยังมีอย่างนี้
ผู้ชมคราบเลือดตกอยู่เลยอะเหตุการณ์เมื่อคืนนี้แม่ค้าคนนี้บอกว่าไม่รู้รายละเอียดนะคะ
แต่คิดว่าคงเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละนะ
ก่อนหน้านี้สองสามเดือนก่อนก็มีคนมาขโมยของในตลาดด้วย
แล้วมีวัยรุ่นมาจับกลุ่มเนี่ยโอ้โหมานั่งกินเบียร์กินเหล้ากัน
อยากให้ตำรวจมากวดขันบริเวณนี้ให้มากขึ้นค่ะ ค่ะ